ตอนแรกน่าจะเป็นเรื่องของการ
นำตัวแก่นำคนอยากเลือกตั้ง

แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องใหม่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็แย่งซีน
สรุปก็ยังอยู่ในศาลอยู่นั่นแหละเหมือนเดิม
ก็คือเรื่องของการจับกลุ่มตัว

แล้วกันเรื่องแรกก็เกี่ยวเรื่องทุจริตเงินทอนวัด
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของพระพุทธอิสระ
ซึ่งเป็นคดีที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
เป็นการสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มกปปศ.
ปล้นทรัพย์ปล้นปืนจากตำรวจสันติบาลเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน

แล้วก็เราจะมีเรื่องของความคืบหน้า
ซึ่งตำรวจได้นำตัวพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งสามวัดที่วันนี้
ลงไปบุกจับตัวมา
คดีแรกเนี่ยคือร่วมกันทุจริตร่วมกันกันโชคทรัพย์ถูกไหมคะ
วัดไปที่สารทุจริตสารอาญาคดีสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
ส่วนอีกคดีของพระพุทธอิสระไปที่สารอาญารัชดาพิเศษเนี่ยนะคะ
ไล่เรียงกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะตำรวจกองปราบนะคะก็นำกำลังลงไปพื้นที่ค่ะ
จุดแรกที่ลงไปก่อนก็คือวัดสะเกด
วัดสะเกดหลังจากที่ลงไปแล้ว
คือเดิมทีเดียววัดนี้มีทั้งพระชั้นผู้ใหญ่
มีทั้งคารวาสรวมแปดคนด้วยกันที่ถูกออกหมายจับ
แต่ปรากฏว่าพอลงไปถึงเนี่ยนะคะ
เจ้าอาวาสก็คือพระพรมสิทธิหรือว่าเจ้าคุณทงชัย
อัตมาลาแล้วโยมไปแล้วลงไปไม่เจอท่านเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถควบคุมตัวเจ้าอาวาสได้
ทำให้ตอนนี้ควบคุมตัวเฉพาะพระชั้นผู้ใหญ่ในวัด
นั่นก็คือผู้ช่วยเจ้าอาวาส
พระศรีคุณาพรแล้วก็พระครูสิริวิหารการ

นิมนต์ทั้งสองรูปมาสอบปากคำที่กองปราบ
ส่วนพระวิจิตธรรมากรหรือว่าเจ้าคุณเทิด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสอาภาษณ์อยู่ที่โรงพยาบาล
ตำรวจก็ได้อายัดตัวแล้วก็นิมนต์มาสอบปากคำเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
ส่วนจุดที่สองก็คือวัดสามพระยาลงไปจุดนี้
สามารถควบคุมตัวเจ้าอาวาสก็คือพระพรมดิหลก
ควบคุมตัวขณะที่ท่านจำวัดอยู่
จุดที่สามก็คือที่ตำรวจลงไปตรวจสอบ

ก็คือวัดสัมพันธวงศ์ปรากฏว่า
พอลงไปถึงเนี่ยนะคะจุดนี้พระพรหมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาส

ไม่พบตัวท่านแล้วนะคะเชื่อว่าก็น่าจะหลบหนีไปแล้วเช่นเดียวกัน
ก็เลยนิมนต์พระพิสุห้ารูปพร้อมกับควบคุมตัวคารวาสสี่คน
มาสอบสวนมาสอบปากคำค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน
ก็คือช่วงเช้ามืดนะคะที่วัดอ้อน้อย
วัดนี้นะคะพระพุทธอิสระนะคะจำวัดอยู่
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะตำรวจหน่วยคอมมาโด
เดินทางเข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปควบคุมตัว

ซึ่งพระพุทธอิสระยังจำวัดอยู่
การที่เข้าไปควบคุมตัวก็คือในฐานความผิดปล้นทรัพย์
หัวหน้าอ้างยี่ซ่องโจรจากความผิด
ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่การชุมนุมกปปศสิบกุมภาพันธ์
คดีนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเงินทอนวัด

แต่ว่าเวลาเกิดขึ้นไล่เลี่ยกัน

ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวพระพุทธอิสระ
ฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษผลัดแรก
ซึ่งในท้ายมีการคัดค้านการประกันตัวด้วย
สำหรับสำหรับพนักงานสอบสวนนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศและรายละเอียดกันหน่อยนะคะ
สำหรับคดีของพระพุทธอิสระจากสารอาญารัชดาพิเศษ
ติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าว

ค่ะเป็นเวลากว่า หก ชั่วโมงนะคะที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามค่ะได้มีการสอบปากคำนะคะพระพุทธอิสระค่ะก่อนที่จะมีการนิมนต์นะคะไปฝากขังยังศาลอาญารัชดาค่ะพร้อมกับมีการคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะขณะเดียวกันค่ะเจ้าอาวาสวัดสามพระยานะคะพร้อมกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกตค่ะก็ได้ถูกนิมนต์ค่ะไปฝากขังที่ศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางด้วย

แล้วก็สนับสนุนให้มีการปล้นทรัพย์ค่ะจากกรณีที่ตำรวจสันติบาลนะคะถูกกาดกปปสแจ้งวัฒนะค่ะทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ปล้นเอาทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ไปด้วยนะคะเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะพร้อมกับแจ้งข้อหาแอบอ้างการใช้พระปรมาภิไธยนะคะปพรและสกกรณีการสร้างพระเครื่องนาคปรกรุ่นหนึ่งในปัตตภีตามมาตราสองร้อยห้าสิบสองและได้มีการยื่นคัดค้านการประกันตัวท้ายคำร้องฝาก

พร้อมด้วยพระอีกหนึ่งรูปค่ะแล้วก็คารวาสอีกสี่คนนะคะ
ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับในคดีทุจริตเงินทอนวัดค่ะ
ไปขออำนาจศาลอาญานะคะคดีทุจริตและประพฤติมิชอบการฝากขังนะคะ
หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจนะคะ
นิมนต์ทั้งหมดค่ะมาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามนานกว่าหกชั่วโมง
ซึ่งพระวิจิตธรรมาพรนะคะหรือเจ้าคุณเทิดค่ะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดนะคะก็ได้ถูกอายัดตัวจากโรงพยาบาลสมิติเวช
เพื่อมาสอบสวนด้วยเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันนะคะ
ตำรวจค่ะยังได้มีการนิมนต์ค่ะพระพรมดีหลกนะคะ
เจ้าอาวาสวัดสามพระยาค่ะกับพระลูกวัดนะคะ
แล้วก็พระอัฐกิจโสพลค่ะเลขานุการเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะคะ
ไปขออำนาจศาลฝากขังด้วยโดยเบื้องต้นนะคะ
จากการสอบถามค่ะทนายความนะคะของเจ้าอาวาสวัดสามพระยาค่ะ
ก็ได้ยอมรับนะคะว่ามีการรับเงินที่จัดสรรมาจำนวนห้าล้านบาทจริงค่ะ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะคะว่ามีการส่งต่อไปให้ยังกับคารวาสหรือไม่
สำหรับการทุจริตคดีเงินทอนวัดของวัดสะเกดวรมหาวิหารนะคะ
ตำรวจค่ะก็พบว่ามีการทุจริตเงินทอนสองปีงบประมาณด้วยกันนะคะ
นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เป็นปีงบประมาณสนับสนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ
ของวัดสะเกดจำนวนกว่าแปดสิบเจ็ดล้านบาทค่ะทั้งที่วัดสะเกดนั้นนะคะ
ไม่ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนดังกล่าวแต่กลับรับงบประมาณดังกล่าวไปนะคะ
จึงมีความผิดชัดเจนค่ะส่วนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
แบ่งออกเป็นสองโครงการนะคะได้แก่โครงการอบรมคุณธรรมค่ะ
งบประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ถูกนำไปกระจายให้กับสองวัดนะคะ
รวมแปดล้านบาทด้วยกันค่ะแล้วก็ได้มีการทอนเงินนะคะ
คืนวัดสะเกดจำนวนยี่สิบเก้าล้านบาทค่ะโดยตำรวจนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าเงินทอนที่คืนวัดนั้นได้มีการคืนให้สำนักพระพุทธศาสนา
หรือว่าอยู่ที่ผู้ใดค่ะ ส่วนโครงการศูนย์กลางการเผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะ
ไม่ได้นำไปใช้ธรรมนุบำรุงศาสนาแต่อย่างใดค่ะ
แต่ว่าถูกโอนเข้าบัญชีของนางสาวนุชราสิทธินอกนะคะ
จำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท และนายธีรพงษ์พันธ์ศรีอีกจำนวน ห้า ล้านบาทค่ะ
ทำให้ทั้งสองคนนะคะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินด้วย
รวม สอง ปีนะคะว่าสเกตค่ะได้ทุจริตเงินไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ
ส่วนวัดสามพญาวรวิหารนะคะแล้วก็วัดสัมพันธวงศารามค่ะ
ตำรวจพบว่าได้รับเงินงบประมาณมาวัดละห้าล้านบาท

แต่เงินนะคะกลับถูกโอนเข้าบัญชีคารวาสรวมเก้าบัญชีค่ะ
สำหรับผู้ต้องหาขณะนี้นะคะพระพรหมสิทธิค่ะเจ้าอาวาสวัดสะเกดนั้น
อยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะโดยเจ้าหน้าที่นั้นบอกว่า
พบตัวครั้งสุดท้ายช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
ขณะที่นั่งรถตู้เข้ามาฉันเพลค่ะจากนั้นในช่วงเย็น
ก็ได้มีการบอกกับลูกศิษย์ว่าจะไปดูการก่อสร้างหลังวัด
ก่อนที่จะหายตัวไปค่ะซึ่งจากการตรวจพบ
ตำรวจก็ได้มีการพบประตูลับค่ะที่อยู่บริเวณด้านข้างนะคะ
โดยคาดว่าเป็นประตูที่ใช้หลบหนีออกไปค่ะ
ด้านพระพรมเมธีนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นั้น
ขณะนี้นะคะก็ยังคงไม่พบตัวเช่นเดียวกันค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะต้องจับตาดูกันต่อไป
รวมถึงพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทั้งห้ารูปหรือไม่นะคะ
ซึ่งหากศาลนั้นมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัว
ทั้งหมดนะคะก็จะต้องถูกศึกจากการเป็นพระทันทีนะคะ
แต่ทางตำรวจนั้นก็ได้มีการเตรียมชุดสีขาวไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยขณะนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ

โดยคาดว่าจะออกมาชี้แจงปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยตัวเองค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยนะคะสำหรับบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
หลังจากนี้ไปดูจากนาฬิกาแล้วก็อีกประมาณชั่วโมงนิดเองนะคะ
สำหรับดูว่าเพิ่มเติมหลังจากการประชุมของตำรวจออกมาแล้ว
หลักฐานเพิ่มเติมจะสามารถออกหมายจับใครได้อีก

เพราะว่าหมายสิ้นสุดก็คือหกโมงเย็นของ สิบแปดนาฬิกา